ต้องบอกว่าแหมเติมน้ำตาลกันนิดนึงแล้วกันนะ
เพราะว่าภาพที่จะให้ดูต่อไปนี้มันอาจจะบาดตาบาดใจใครหลายคน
เพราะว่ามันหวานเวอร์จริงเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าชาวโซเชียลเขาก็อิจฉาตาร้อนกันมากเลย
นี่เป็นภาพทริปสุดสวีทของอดีตนักแสดงสาวยุค เก้าสิบ
คุณคราวเดียค่ะคราวเดียจักรพันธ์นั่นเอง
กับแฟนนุ่มไฮโซชาวพม่าอองทีฮานะคะ
รู้ไหมคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาเป็นสิบปีแล้ว
แต่นี่ดูความหวานของรูปที่ลงไม่มีลดน้อยลงไปเลยค่ะ
แล้วก็เลยแซะถามถึงเรื่องของงานวิวาหน่อย
คราวเดียจะบอกว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ดีค่ะก็เหมือนเดิมคบกันมาสิบปีแล้วก็ยังแฮปปี้กันค่ะ

จะมีแบบแต่งงานอีกไหมคะหรือว่า
ยังไม่ทราบเลยค่ะก็อาจจะมีนะคะ
เพราะมีคนหลายคนกดดันมาแบบทั้งครอบครัวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ยังไม่ทราบค่ะเดียไม่ได้ซีเรียสมากค่ะ
อองมีออฟฟิศทั้งเมืองไทยแล้วก็พม่าด้วยก็เขาอยู่เมืองไทยซะเยอะกว่า
ถึงแม้ว่าจะคบกันมาสิบปีแต่ความหวานนี่ไม่มีน้อยนะคะคุณ
คือถึงแม้ว่าจะยังไม่มีเรื่องของงานวิวาออกมา
แต่ว่ารับรองว่าคู่นี้เนี่ยเขามีภาพหวานให้ชาวโซเชียลอิจฉาตลอดอยู่แล้ว
จริงแล้วเนี่ยหลายคนถ้าติดตามในอินสตาแกรมของคราวเดียเนี่ย

แต่ช่วงนี้มาโหมหวานหนักมากหลายคนเลยลุ้นว่าจะมีข่าวดีอะไรหรือเปล่า
ยังตอนนี้ยังไม่มีอดใจรอกันต่อไปใช่
ก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจกันต่อไปนะคะ